ดูเรื่องราวของน้องโอมน้องโอมไซมินิ

เป็นนักบาส ธรรมดานักบาสอาจจะมองว่าสูง
ร้อยสักร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ ต้องขึ้นต้องร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้น
ไปดูน้องโอมสูงร้อยสิบเท่านั้นเอง

หลายคนคิดว่าเป็นเด็กหรือเปล่า

จริงน้องโอมอายุสิบแปดปีแล้วนะ

นี่คือการแข่งขันกีฬาบาสเก็ตบอลชาย
ชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่าพนมรุ้งเกมที่จังหวัดบุรีรำ

ก็มีนักบาสเก็ตบอลคนหนึ่งโอ้โหสะดุดตาผู้สื่อข่าวมากนะครับ

มีเพียงความสูง๑๑๐เซนติเมตร
แตกต่างจากนักบาสทั่วไปที่เขาบอกโอ้โหต้องตัวสูงใหญ่นะ

ต้องยกนิ้วให้เลยเพราะว่าคล่องแคล่วไม่แพ้กัน

นักกีฬาคนนี้มีชื่อว่านายภูวรงสมศุกร์
หรือว่าน้องโอมวัยสิบแปดปีแล้วนะ

สาขาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพสว่างแดนดิน

เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับที่ไปรอเชียร์ไม่น้อยเลย
เพราะว่าความน่ารักและทุกคนทึ่งในความสามารถของน้องโอม

แล้วก็เลี้ยงลูกโอ้โหชู้เชิดอะไรได้หมดนะฮะ
โอมบอกว่าปกติชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว
เมื่อได้เล่นบาสเก็ตบอลจริงจังประมาณ สอง ปีก่อนหน้านี้
ก็เริ่มแข่งขันกีฬาสีในวิทยาลัย
ล่าสุดได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬาของจังหวัดสกลนครสุดยอดนะฮะ
ส่วนตัวไม่คิดว่าสภาพร่างกายจะเป็นอุปสรรคในการเล่นกีฬา
เพราะความตั้งใจมากกว่าในการฝึกซ้อมในการแข่งขันนะฮะ
และสามารถเล่นหรือชุดลูกบาทระยะไกลสามแต้มได้ด้วย

นี่เมื่อกี้พยายามชูสามแต้มนอกกระโหลกนะคะ

ยอมรับว่าเคยถูกบางคนสบประมาทที่ตัวเล็ก
แต่เวลาก็พิสูจน์เห็นแล้วว่ารูปร่างไม่ได้เป็นอุปสรรค

ส่วนความใฝ่ฝันในอนาคตอยากเป็นนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทยด้วย
คนนี้เรียกว่าใจสู้จริง
ใช่ค่ะความพยายามสำคัญที่สุดอยากจะเล่นกีฬา
ไม่มีอย่างอื่นเกี่ยวข้อง เลยเรื่องกาย ไม่มี ไม่ใช่ อุปสรรคไม่มีอะไร ขวาง กั้น ได้เลย